โปรโมโปรเมแล้วก็โปรอาร์มค่ะ
ก็ได้เดินทางกลับมาที่ไทย
จะมาถึงที่ไทยในช่วงค่ำวันนี้แล้วนะคะ
ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชีย

ก็จะต้องเลื่อนไปถึงหกรายการด้วยกัน
ค่ะจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
รายการที่ว่านะคะก็ประกอบไปด้วยวอเล็กบอลสโมสรชายวอเล็กบอลสโมสรหญิง
แต่หากว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลายก่อนสิ้นเดือนมิถุนายน
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการแข่งขันลีกอาชีพของแต่ละชาติในฤดูกาล สองพันยี่สิบ
ส่วนการแข่งขันในระดับเยาวชนก็จะกำหนดแข่งขันไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้
เนื่องจากว่าจะต้องคัดทีมไปแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไปด้วยค่ะ
รวมไปถึงโปรแจนวิชานีมีชัยพร้อมคณะรวมเจ็ดคนด้วยกันค่ะ
ก็สามารถเดินทางจากสหรัฐอเมริกากลับมาที่เมืองไทยได้แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีกำหนดที่จะเดินทางกลับวันที่ห้าเมษายนแต่ว่าไม่สามารถเดินทางกลับมาได้
เนื่องจากว่าการสั่งปิดน่านฟ้าของไทยค่ะ
แต่จากการประสานงานนะคะกับสถานทูตไทยในกรุงวอร์ชิงตัน
ได้กำหนดการเดินทางกลับใหม่ซึ่งก็บินจากกรุงดีทรอยต์รัฐมิชิแกน
เที่ยวบินพิเศษที่ได้รับการอนุเคราะห์จากนายสันติพิรมพักดี
ประธานคณะกรรมการบริษัท ประธานคณะประธานกรรมการบริหารบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ในเวลา หกโมงครึ่งเมื่อวานนี้ตามเวลาประเทศไทย
ก็จะมาถึงที่สุวรรณภูมิวันนี้เวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบห้านาที
หลังจากกลับมาถึงไทยแล้วค่ะทั้งหมดก็จะเข้าสู่กระบวนการการกักตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการของภาครัฐด้วยค่ะ
ต่อกันที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะคะนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสมาคมให้นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยทุกคน
รวมถึงผู้ฝึกสอนฝึกซ้อมที่บ้านของตัวเอง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งนายกสมาคมนะคะก็ได้นำนักกีฬาออกกำลังกายนะคะ
ร่วมกันกับเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจจอมเตะหมายเลขหนึ่งของโลกนะคะ
รามนรงเสวกวิหารีค่ะเหรียญทองซีเกมสามสมัยซ้อน
แล้วก็เทวินหารปราบเหรียญเงินโอลิมปิกเกม สองพัน

ก็ยังปฏิบัติตนตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ